ส่วนช่วงนี้นะครับจะพาไปที่จังหวัดพยาวครับที่นั่นเขาค้นพบคัมภีร์ใบลานที่วัดลีนะครับ
ซึ่งก็เป็นบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะเป็นภาษาล้านนากว่า หนึ่งพัน เรื่องครับ
สถาบันวิจัยสังคมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตพะเยาครับ
ได้สำรวจคัมภีร์โบราณวัดลีอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่งก็เก็บเอาไว้เป็นจำนวนมาก มีอายุตั้งแต่ หนึ่งร้อย กว่าปีขึ้นไปครับ
เบื้องต้นนะครับพบว่ามีการจารึกข้อความกว่า หนึ่งพันหกร้อย เรื่องเลยทีเดียว และการสำรวจในครั้งนี้นะครับทำให้ค้นพบคัมภีร์โบราณอายุมากที่สุด สองร้อยหกสิบสอง ปีครับเป็นภาษาบาลีกล่าวถึงป่าหิมพานต์ในมหาชาติชาดกและยังไม่ได้สำรวจอีกกว่า สองร้อยถึงสามร้อย เรื่องนะครับและนอกจากนี้
ยังค้นพบปั๊บสาวโบราณ
ซึ่งก็คือหนังสือที่ทำจากกระดาษสาแบบชาวล้านนา
เขียนบันทึกด้วยทองคำทั้งเล่มนะครับ

เป็นภาษาพื้นเมืองล้านนาทั้งหมด
คาดว่าคัมภีร์และปั๊บสาโบราณวัดลีนั้น
จะมีไม่ต่ำกว่า สองพัน เรื่องนะครับ
และจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธรรมะพระพุทธศาสนา
ตลอดจนตำราวิชาเรียนต่างที่คนโบราณ
ได้บันทึกไว้ให้คนรุ่นหลังได้ทราบนั่นเองครับ

ได้ให้การส่งเสริมและสนับสนุนอนุรักษ์ไว้
เตรียมจัดเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้
ให้กับคนรุ่นหลังต่อไปครับ

มีโบสถ์เรืออยู่ที่วัดชะลอบางกรวยนนทบุรีด้วย

ก็เดี๋ยวแวะเวียนไปชมดูกันได้